บีนะจัมโบ้ กินระกำหนึ่งร้อยเม็ด ราคาถูกฮะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ลูกอมฮาร์ดบิดกลิ่นผลไม้รวม

ทรุตตี้หนึ่ง ฟรุตตี้ฟรุตตี้ ร้อยเม็ดนี่ ฮะ
ของพี่ฮาร์ดบีทจัมโบ้เหมือนกันครับผม
สอดไส้น้ำเชื่อมกลิ่นลิ้นจี่นะฮะ

เลย คิดดูเม็ดหนึ่งยังไม่ได้นอนแล้วนี่ยี่สิบห้าเม็ดเนี่ย
ไม่เพราะว่าจะอมหมดมันก็ต้องกินอมอีก อมไปอ๋อ

เป็นดาราไงพูดอะไรก็ได้นะคะ

หมื่นห้าพัน บาท ลูกอมฮาร์ทบีททั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุดค่ะมิ้ว
เชิญเข้าไปรักษาใจข้างในเลยค่ะ

อันนี้คือฮาร์ทบีทก ลิ่นฟรุตตี้เนาะ สี ม่วง ค่ะ
เม็ดอันนี้ปกติซื้อกี่เม็ดซื้อยกถุงเลยไหม?
ไม่ค่ะปกติซื้อแค่แบบซองเล็ก

ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด
ยิ้มเสียเถิดแล้วค่อยเปิดอ่าน
อันนี้แพงแน่เลยอะเพราะมัน
มันสอดไส้ลิ้นจี่แต่อย่า ลืมนะคุณมันมียี่สิบห้าเม็ดนะคะ สอดไส้ค่ะ
คนดีของพี่ต้องตอบค่ะ ว่าฮาร์ทบีทแบบไหนที่ราคาถูกสุด ค่ะ

จัมโบ้นะ กินละกรรมด้วย ค่ะ
แต่เห็นเขากินบ่อยน่าจะถูกเอามาแจกบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ
สีนี้ไม่ค่อยจะมีเอาใครเอามาแจก ใช่ เหรอ อะ
งั้นพี่จะเฉลยฮาร์ทบีทจัมโบ้สอดไส้น้ำเชื่อมกลิ่นลิ้นจี่
เม็ดที่มิ้วไม่ได้เลือกราคา อยู่ที่
สิบสี่บาท เธอ เธอ ยี่สิบสี่ นะถูกอะทำไมมันถูกจัง อร่อย อะ ถูกอะ
และพี่เป๊กจะเฉลยที่ Heartbeat กลิ่นทุตรีฟุตตี้หนึ่งร้อยเม็ดที่มิ้นไม่ได้เลือก
ราคาอยู่ที่ ต้องแพงกว่า
สามสิบแปด เอาล่ะตอนนี้ค่ะ ฮาร์ดบีทจัมโบ้และฮาร์ดบีทจัมโบ้สอดไส้น้ำเชื่อมต้องปะทะกัน เออ ขอลุ้น
อันนี้คือสินค้าที่มิ้นเลือก ราคาต้องถูกกว่า ยี่สิบสี่ บาทนะมิ้วนะ
และ Heartbeat Jumbo กลิ่นละกำหนึ่งร้อยเม็ดที่มิวเลือกราคาจะถูกกว่าหรือเปล่า
มา ต้องถูกกว่ายี่สิบ สี่ บาท ต้องถูกกว่าดิ ถูก กว่า ถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า และราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า สาม

ฮัตบีทจัมโบสอดไส้น้ำเชื่อมกลิ่นลิ้นจี่ ยี่สิบห้า เม็ด
เป็นฮาร์ทบีทที่ราคาถูกที่สุด
มิ้วคะวันนี้น่าเสียดายมาก
พลาดไปพลาดไปกับหัวใจดวงโตจากฮาร์ทบีท
รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมสนุกในรายการของพี่
ค่ะ ก็คือสนุกค่ะไม่เป็นไร ค่ะ

ขอให้เรียนจบแล้วก็มีงานดีทำอย่างที่ตั้งใจไว้
พี่ตีก็เหมือนกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณมาก
ที่ทำให้น้องกลับบ้านมือเปล่าอีกเช่นเคย

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

ต้องกลับบ้านมือเปล่าไปอีกคน
อย่าช้าไปสนุกกันต่อเลย
คุณผู้ชมที่รักคะ

เป็นสวัสดีครับ

ทรงภูมิที่สุดในจักรวาลนี้

เป็นผู้ช่วยที่มีสถิติที่ดีมากครับผม

คุณถา

ผมบอกเลยวันนี้คุณแจ็คพอตเข้าไปรอบลึกเลย
เอาอย่าง นี้ งั้น งั้นก่อนเกมจะเริ่ม แสน หนึ่งครับ แสนหนึ่ง

ตอนนี้ตื่นเต้นไหม นิดหน่อยครับ

ไม่ได้กอดแม่

จริง คุณเล่นฟิตเนสเหรอเป็นพวกฟิตเนสป่ะ

การแข่งขันของเราวันนี้ถึงคุณเป็นนุ่มหล่อ
กติกาก็เหมือนทุกคนที่มาค่ะ
เราจะเข้าคำถามค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เห็นไหม เนี่ยมันน่าดู ก็ดูอยู่
เออเหมือนมึงโปรโมทรายการยังไงไม่รู้อะ
โปรโมทอะไรไม่มี
เขาเรียกช่วยกันขายของครับพี่โรเบิร์ต
อ้าวแค่เปิดเรื่องก็ดูทรงจะฮาซะแล้ว
และคำถามข้อแรกของคุณชามจะเป็นอะไร